คุณผู้ชมไปดูที่เรื่องของคนรักหมาก็ต้องสะเทือนใจ
หมาตัวหนึ่งเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของ
เดินโซซัดโซเซเลือดอาบเต็มตัวปากฉีก
ถูกมีดฟันหลายแห่งตามร่างกายของมัน
เนี่ยแล้วมันก็น่าสงสารเหลือเกิน

แล้วก็ไม่รู้ใครไปทำมันนะเลือดก็ออก
นะแล้วสุดท้ายคนใจบุญเขาก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือแหละครับ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันอยู่
เข้าไปช่วยเป็นสุนัขเพศผู้อายุสี่ปี
สีน้ำตาลตัวนี้นะมีแผลเต็มไปหมดที่ขาที่หน้าปาก
มีแผลฉีกขาดเลือดอาบเลย
หลังจากที่มีคุณป้าคนหนึ่งคือคุณป้าสง่าคนนี้
เขาเป็นแม่บ้านของโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอพระประแดงไปเจอเข้า
ก็ให้กู้ภัยไปช่วยทำแผลห้ามเลือดให้ในเบื้องต้น

โดยคาดว่าหมาตัวนี้น่าจะโดนใครก็ไม่ทราบ
เอามีดเอาของมีคมไปฟันมันจนเป็นแผลฉีกขาด
ก็ต้องนำไปรักษาให้กับสัตวแพทย์เขาดูแลต่อไป
แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก
ไม่มีเจ้าของและเป็นหมาจรจัดด้วยทำยังไงดีล่ะ
คุณป้าก็บอกว่าเอ้าหมามันไม่มีเจ้าของเนี่ย
แต่มันชอบวนเวียนอยู่แถวนี้เป็นประจำเลย
คุณป้าเห็นก็เห็นใจเอาข้าวมาให้มันเนอะ
น่าสงสารนะคาดว่าน่าจะถูกคนใจร้ายทำร้ายร่างกายมา
ก็เลยวิ่งหนีมาหลบที่นี่มันร้องด้วยความเจ็บปวดและน่าสงสารเป็นอย่างมาก
คุณป้าเลยอยากจะให้ช่วยกันเป็นสื่อกลางให้เราเป็นสื่อกลางนะครับ
ฝากไปถึงคนใจบุญต้องการจะช่วยหมาตัวนี้เธอเนี่ยไม่มีเงินพามันไปหาหมอ
ตอนนี้หมาอยู่ที่โรงแรมถ้าใครจะช่วยเหลือติดต่อไปที่เบอร์คุณป้าได้เลย
โทรไปหาคุณป้าแล้วก็ไปช่วยน้องหมาตัวนี้แล้วกันนะครับ